มาดูเรื่องเกี่ยวกับสื่อมวลชนกันหน่อยนะคะ
ตอนนี้องค์กรสื่อมวลชนที่เป็นสมาชิกสภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติ
เขาก็เดินหน้าที่จะจัดตั้งคณะกรรมการในการพิจารณาเรื่องร้องเรียนภายในองค์กร
เพื่อเป็นการกำกับดูแลกันเองในด้านจริยธรรมค่ะ
ไปติดตามกันจากคุณสิริญญานีมกุล รายงานจากสภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติค่ะ

เปิดตัวคณะกรรมการรับเรื่องร้องเรียนภายในองค์กร
เพื่อยกระดับการควบคุมกันเองของสื่อมวลชนด้านจริยธรรม
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะมีความพยายามในการผลักดันกฎหมายควบคุมสื่อ
นายชวลงลิ้มปัธมปานีประธานสภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติ
พร้อมด้วยองค์กรและสมาคมวิชาชีพสื่อมวลชน
เช่นสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย สมาพันธ์นักหนัง
สมาพันธ์นักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
ร่วมแถลงข่าวเปิดตัวการจัดตั้งคณะกรรมการรับเรื่องร้องเรียนภายในองค์กร
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้กระบวนการรับเรื่องร้องเรียนของประชาชน
เป็นไปด้วยความรวดเร็วมากขึ้น
โดยหากประชาชนเห็นว่าหนังสือพิมพ์ฉบับใดมีเนื้อหาที่เข้าข่ายละเมิดสิทธิเสรีภาพ
หรือกระทบต่อจริยธรรมทางวิชาชีพ สามารถยื่นเรื่องร้องเรียนไป
ยังคณะกรรมการของหนังสือพิมพ์แต่ละแห่งได้ทันที
โดยคณะกรรมการชุดนี้จะตรวจสอบและรายงานผลต่อสภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติภายใน สามสิบ วัน
สำหรับโครงสร้างของคณะกรรมการชุดนี้นะคะ
จะต้องมีกรรมการไม่น้อยกว่า สาม คนค่ะ

ประกอบไปด้วยตัวแทนเจ้าของธุรกิจสื่ออย่างน้อยหนึ่งคน
ตัวแทนผู้ปฏิบัติงานอย่างน้อยหนึ่งคน
และบุคคลภายนอกที่เป็นผู้เชี่ยวชาญหรือนักวิชาการ
หรือตัวแทนองค์กรผู้บริโภคหรือนักกฎหมายอย่างน้อยหนึ่งคน
มั่นใจว่าจะไม่มีการซูเอียกันเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ข่าวหรือภาพต่างๆเนี่ยนะครับที่ละเมิดข้อบังคับจริยธรรมเนี่ยนะครับ ก็ตาม
ปกติเนี่ยในทางปกติก็ไม่ค่อยมีใครไปที่หนังสือพิมพ์นั้นนะครับ ก็จะมาที่สภาการหนัง
เลยนะครับสภาการหนังพิมพ์เนี่ยเมื่อรับเรื่องร้องเรียน
ช้านะครับ แล้วบางทีมันเป็นเรื่องที่ ผิดหนังสือพิมพ์ผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ ก็ทำให้เสียเวลาการแก้ไขเยียวยาก็ช้าไป ทั้งนี้ในขณะนี้นะคะ องค์กรสื่อ
เครือผู้จัดการ ขณะที่สื่อมวลชนในส่วนภูมิภาคได้รวมตัวกันจัดตั้งคณะกรรมการในระ
นี่จะเป็นก้าวแรกค่ะในการควบคุมกันเองของสื่อมวลชน
สิริญญานิมกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากสภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติ